ส่วนเรียกดิฉันพาไปดูเรื่องน้ำกันหน่อย
เรื่องน้ำตอนนี้ต้องจับตาดูนะคะน้ำท่วมเริ่มมาให้เห็นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
อุบลราชธานีที่เจอกับฝนตกหนักก็ทำให้น้ำท่วมหลายจุด
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพเวลาน้ำท่วมในเมืองเนี่ย
สิ่งที่ห่วงมากที่สุดก็คือสิ่งนี้ค่ะรถ ครับ
ลานจอดรถนะคะที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งกลายเป็นที่ที่น้ำไหลลงไป
แล้วชั้นใต้ดินที่จอดรถนะคะ คุณผู้ชมลองนึกดูแล้วกัน โอ้โห
ที่จอดรถเต็มเนี่ย น้ำท่วมค่ะ แล้วจะออกไปยังไงนี่
เพื่อนก็กลับมาไม่ได้ ดูรถลอยเลยจมเลยอะ
นี่แหละ ค่ะคุณผู้ชม ค่ะน้ำท่วมในเมืองจะ เป็น แบบนี้ นะคะ โอ้โ ฮ ฮะ อุ้ย ท่วมหมดเลย
นี่คือคนที่อยู่บนคอนโดมิเนียมเขาถ่ายลงมา
สภาพรอบคอนโดเนี่ยคือเต็มไปด้วยน้ำแล้วนะคะ
สูงจนเกือบมิดหลังคารถยนต์นะคะ
คุณผู้ชมดูนะครับรถยนต์เขาก็เปิดไฟพร้อมจะออก
แต่มันออกไม่ได้ น้ำท่วมอะ
น้ำมันท่วมจนในคลิปได้ยินเสียงไหมคะรถมันลอยขึ้นมา
โอ้โห มันสูงมากอันนี้คือชั้นปกตินะคะ
แล้วไม่ต้องนึกว่าชั้นใต้ดินที่เป็นลานจอดรถ
เป็นที่จอดรถเนี่ยมันจะขนาดไหนนะคะ

ฝนตกลงมาที่อุบลมากถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร
ซึ่งเป็นฝนมากที่สุดในรอบสิบปี
แล้วไปตกที่ย่านเศรษฐกิจในตัวเมืองนะคะ
โดยเฉพาะคอนโดแห่งนี้อยู่ข้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเลย
ที่มีลำรางระบายน้ำจากถนนชยางกูลไปลงลำห้วยม่วง
เอ่อล้นเข้าท่วมลานจอดรถของคอนโดมิเนียมชั้นใต้ดิน
ซึ่งตรงจุดนี้ระดับต่ำกว่าถนนเกือบสองเมตรอะค่ะ
โอ้โหรถยนต์ที่อยู่ในนั้นก็เกือบยี่สิบคัน
ไม่ต้องพูดถึงความเสียหายแล้วค่ะเพราะน้ำมันลงไปหมด

คนก็ถึงบ้านกันแล้วจอดรถเข้านอนกันเรียบร้อยแล้ว

เทศบาลกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
ก็เอาเครื่องสูบน้ำสูบน้ำที่ยังเหลือตกค้างอยู่ชั้นใต้ดิน
เพื่อให้เจ้าของรถประกันภัย
ไปสำรวจความเสียหายแล้วจะได้นำไปซ่อมค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะตรงตรงมุมตรงนั้นจะเป็นมุมที่เลี้ยวลงไป
แล้วก็ไปจอดกันชั้นใต้ดินค่ะ

ผู้พักอาศัยในคอนโดบอกว่าตอนเกิดเหตุหลับอยู่
ลงมาดูก็เห็นว่ารถถูกน้ำท่วมไปหมดแล้วนะคะ
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีคุณพงศักดิ์ลงตรวจสอบค่ะ
เบื้องต้นพบว่าจุดจอดรถของคอนโดมิเนียมต่ำกว่าถนนถึงสองเมตร
พอตกหนักน้ำก็เลยท่วมขังอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทาน
เอาเครื่องสูบน้ำเข้าไปติดตั้งเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังออกจากพื้นที่นะคะ

เขาบอกว่าจะสำรวจจุดรำลางที่ตื้นเขินแล้วก็ไปลอกคลอง
และให้คอนโดมิเนียมคือต้องเพิ่มจำนวนเครื่องสูบน้ำจากเดิมมีสี่เครื่อง

พอฝนตกหนักจะได้ระบายน้ำออกจากชั้นใต้ดินได้ทันนะคะครับ
โอ้โห หวั่นใจแทนคนจอดรถชั้นใต้ดินเลยเจอแบบนี้นะคะ
อันนี้คือน้ำท่วมที่อุบลราชธานีขอนแก่นก็โดนเช่นเดียวกันนะคะ
บ้านมูลตุ่นที่อำเภอมันจาคีรีน้ำทะลักเข้าท่วมบ้าน
เดือดร้อนกว่าร้อยหลังคาเรือนนะคะคุณผู้ชม
ก็ตอนนี้ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ต้องจับมือกันและช่วยกัน
กรอกทรายใส่กระสอบเอาไปปิดกั้นทางน้ำไหล

ถนนสายมันจาคีรีบ้านไผ่ในเขตเทศบาล
เจ้าหน้าที่ต้องเอาป้ายเตือนน้ำท่วมมาติดตั้งและปิดเส้นทางการสัญจร

คือพอน้ำสูงแล้วบ้านเรือนได้รับผลกระทบ
นอกจากน้ำจะท่วมแล้วเนี่ยเวลารถผ่านมันกระเพื่อม

เพราะว่ารถหลายคันก็ไม่ได้ชะลอความเร็วน้ำ
ก็ไปสร้างความเสียหายในบ้านเรือนของประชาชนค่ะ
ตอนนี้ทางอำเภออยู่ระหว่างลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย

แล้วก็รับมือจากผลกระทบที่มาจากพายุฝนตกในช่วงนี้ค่ะ
โอ้โหอันนี้หลายร้อยหลังคาเรือนนะคะ
ที่มันจาคีรีค่ะบ้านมูลตุ่นหมู่สองค่ะ